เรื่องราวของความเชื่อวันนี้เรามีมาจัดเต็มเลยนะ
ไปดูพิธีที่หาชมได้ยาก

ชั่วร้ายออกจากตัวเอ๊ะแต่ว่ามันเป็นพิธีอะไรนั้น

นี่ครับพิธีสวดพานยักษ์ใหญ่นะฮะที่วัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
นี่เขากำลังเริ่มสวดมนต์ทำพิธีกับผู้ที่เข้ามาร่วมงานแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับ
เห็นเลยฮะมีอาการของขึ้นนะฮะบางคนเนี่ยเหมือนกับไม่เป็นตัวของตัวเอง
มีกรีดร้องบ้างร่ายรำบ้างบางคนคำราม อย่างนี้ก็มี
บางคนก็แปลกร้องไห้ด้วยเออเขาบอกว่าเขาไม่รู้สึกตัวเลยนะครับ
ไม่สามารถบังคับตัวเองได้มันเป็นความเชื่อก็ว่ากันไป
สำหรับพิธีสวดพานยักษ์ใหญ่เนี่ยเชื่อว่าเป็นพิธีสวดเพื่อใช้ในการขับไล่ยักษ์
หรือว่าพูดผีแล้วก็สามารถปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่สิ่งที่มันไม่ดีเนี่ย
หรือไม่ก็เป็นสายมนต์ดำต่างที่เข้าตัวเนี่ย ให้ออกไป ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ยังเป็นการเสริมดวงเสริมบารมีเสริมโชคลาภเสริมอำนาจ

โดยการสวดเนี่ยต้องสวดให้มีน้ำเสียงที่มันดุดัน
กระแทกกระทันเกรี้ยวกราดน่ากลัว
จึงจะสามารถขับไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไปได้
ซึ่งก็เป็นพิธีที่จัดขึ้นปีละครั้งเท่านั้นนะครับ
โดยมีเกจิชื่อดังหลายรูปเลยมาร่วมประกอบพิธี
โดยมีสาธุชนกว่า สามพัน คนคุณนิวนาวน้องใบตอง
กันเนืองแน่นนะคะ ไปกันเยอะมากเลยนะครับ
หลังจากเสร็จสิ้นนะครับพระครูยะติธรรมานุยุทธ์
หรือว่าอาจารย์แป๊ะเกจิดังเจ้าอาวาส
พระผู้ประกอบพิธีสวดพานยักษ์ใหญ่ท่านก็จะมาเดิน
ปะพรมน้ำมนต์ให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
ปะพรมเสร็จแล้วทำไงคะ นี่แหละครับ
โอ้โหเราก็จะได้เห็นเรื่องราวต่างที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อไง
พอหลังจากนั้นเขาก็อาจจะไปหาเสี่ยงดงเสี่ยงดวงอะไรกันก็ว่าไป

แล้วก็รับพรรับสิริมงคลเข้ามาสู่ตัวเอง
มันเป็นพิธีกรรมของความเชื่อนะครับ
เป็นพิธีกรรมที่มีขึ้นนะเขาว่ากันแบบนั้นตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง
แล้วตอนนี้ก็ทำมาเรื่อยแล้วก็คนที่อำเภอนครชัยศรี
คือพิธีสวดพานยักษ์เนี่ยเขาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับ
เป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งอัปมงคล
อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันแบบทำให้เรารู้สึกว่าโชคร้าย
เราก็ต้องขจัดปัดเป่าออกไป
เนี่ยคุณชนะเข้าใจไหม ดิฉันว่าดิฉันจะไปลองเข้าร่วมพิธีดูสักครั้งหนึ่ง
เขาบอกว่ามันจะช่วยให้แบบคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรแบบนี้หายด้วยไง
คือป้องกันภัยอันตรายคุณสัยมนต์ดำเขาเรียกอะไรอะอัปมงคล แล้ว

ไม่ได้ โดนไล่ ทำไมครับ
คุณชนะ ค่ะ ผมไม่ได้สิ่งอัปมงคลนะ
คุณพูดอย่างนี้คุณด่าผมเลยดีกว่า
คุณก็ไปจะได้ ไม่ดีออกไป ฉันไม่ได้ด่า
ฉันเล่าเรื่องการสวดพันยักษ์ว่าเขาทำกันเพราะอะไร

เนี่ยรู้สึกนะบางทีเราเนี่ยแย่กว่ามลพิษที่กำลังเจออยู่ในตอนนี้นะ
แย่ยิ่งกว่ามลพิษฝุ่นควันละอองอีก
เพราะว่าเขาต้องการจะปัดเป่าคุณไป

เอาจริงมันเป็นความเชื่อนะข่าวเมื่อสักครู่นี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย